เรายังคงมาอัปเดตกันเรื่องของน้ำท่วมบางจุดนะคะลดลง
จุดน้ำท่วมสูงและเกิดน้ำป่าไหลหลาก
พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอวารินชำราบมีประชาชนนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นชาวบ้านหลายร้อยชีวิตเขาอยู่ในสภาพติดเกาะ
ครับ น้ำมันเอ่อล้นมาคุณผู้ชมมันล้นจากคือแม่น้ำมูล
แล้วมันท่วมไปคล้ายมันล้อมรอบหมู่บ้าน

มันเหมือนติดเกาะแล้วทหารพยายามเข้าไปช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่นะคะต้องใช้วิธีการไปกันทางอากาศ
ลองไปดูภาพที่เกิดขึ้นค่ะ

เนี่ยคุณพูดถูกเพราะหลายคนเนี่ยจริงเห็นคลิปนี้แล้วบางคนบอกว่านี่เป็นฉากถ่ายทำหนังหรือเปล่า
แต่ไม่ใช่คุณผู้ชมอันนี้เป็นภาพมุมสูงคุณผู้ชมลองดูนะว่าน้ำมันหลากขนาดนั้นแล้วนี่คือภาพตอนที่เจ้าหน้าที่หน่วยทหารนะคะนะคะ
เป็นทหารหน่วยบินจากกรมแผนที่ทหารกองบัญชาการกองทัพไทยเขาเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ด้วยการลำเลียงถุงยังชีพ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งยาเวชภัณฑ์เป็นร้อยชุด จะเอาไปส่งให้กับชาวบ้านที่คูสว่างตำบลหนองกินเพลนะคะอำเภอวารินชำราบที่อุบลราชธานี
เนี่ยค่ะภาพที่เป็นภาพมุมสูงแล้วถ่ายมาได้คือชาวบ้านก็ต้องบอกว่าจะเดินทางมารับถุงยางชีพก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
มันต้องใช้เวลาในการเดินทางฝ่าสายน้ำมาเป็นหลักหลายชั่วโมงสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตัดสินใจนะคะต้องใช้วิธีเนี่ยแหละค่ะทางอากาศเข้าไปช่วยเหลือลำเลียงให้แบบนี้ก็มีชาวบ้านเนี่ยที่ลุยน้ำมารอรับถุงยังชีพด้วยความดีใจคุณผู้ชมดูสิ่งเหล่านี้มันจำเป็นจริงๆนะคะเนี่ยที่เจ้าหน้าที่เข้าไปทำการช่วยเหลือคุณลองนึกภาพว่าน้ำมันถูกโอบล้อมหมู่บ้านไว้หมดเขาเปรียบเสมือนติดเกาะออกไปไหนไม่ได้เป็นชาวบ้านหลายร้อยชีวิตเลยนี่แหละค่ะที่จุดนี้ทีนี้คุณผู้ชม
ดูตรงเนี่ยค่ะตรงแถวๆเขาบอกว่าเป็นถนนสายสองสองหก ตรงถนนตรงเนี้ยมันจะเป็นทางเชื่อมระหว่างอำเภอวารินชำราบไปอำเภอกันทรารมที่ศรีสะเกษตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นถนนหลักที่คนเขาใช้เดินทางสู่ภาคอีสานตอนล่างและจะเข้ากรุงเทพมันก็มีความวุ่นวายตรงนี้หน่อยละค่ะเพราะว่าตำรวจทางหลวงเขาไปปิดกั้นเส้นทาง ครับ

แต่เส้นทางนี้เจ้าหน้าที่ก็แจ้งไว้เลยว่ารถบรรทุกหนักเนี่ยเข้าไม่ได้นะเพราะเขาจำกัดน้ำหนักของรถ
ฉะนั้นเช้านี้ใครที่ต้องใช้เส้นทางจากอุบลเข้ากรุงเทพให้คุณผู้ชมทำการตรวจสอบเส้นทางกันให้ดีก่อนนะคะเพราะอาจ
มีการจราจรติดขัดในบางจุดและก็ยังมีน้ำท่วมถนนด้วยค่ะ